เขาหรูหราอลังการมากปาร์ตี้สุดใหญ่
ก็มาน้องปีก็มาแต่ว่ามันช็อตเด็ดตรงไหนรู้ไหมคะ

ไม่รู้ยังไงนะคะก็น้องปีใหม่ก็มาเต้นแรงเต้นกันสนุกสนานนะคะ
แต่ปรากฏว่าอาเลสเสื้อแดงของเราไปขโมยจุ๊บแก้มอย่างนี้

ใช่แล้วแม่แพทย์ตลกมากคือแม่แพทย์ตกใจ
กลัวผิดผีกลัวแม่แอฟจะว่า

รู้แล้วแหละลงรูปทันทีทันใดแต่ว่าก็เด็กน้อยนะ
แต่อาเลสต้องบอกว่าเจ้าชู้นะเธอ
เราเจอชอบสาวสวย

ก็เลยถ่ายคลิปมาฝากนะคะว่าตกลงเป็นยังไงคะเนี่ย

รักค่ะ อันนี้อะไรคะ
คือวันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดของแชร์ข่าวสาวสตรองครบรอบหนึ่งปี

แล้วลูกก็ดิวกับแม่ว่าให้เอาตัวนี้
พี่บัสเนี่ยกลับบ้านให้ลูกด้วย
แล้วลูกนี้ไปหลับแล้วแม่ก็ต้องทำหน้าที่
แบกพี่บาสเนี่ยตัวเท่าแม่เนี่ยขึ้นรถค่ะ
แต่เมื่อสักครู่เห็นแอบไปจุ๊บน้องปีใหม่มานะคะยังไงคะ
งมากจุ๊บแล้วก็รักพี่ปีมาก
แต่ว่ารักพี่บัสมากกว่าบอกให้แม่เอาพี่บัสกลับบ้านให้ด้วย

นแทนลูกกลัวแม่เขาตี

แต่ว่าความแม่แอฟนะเรียบร้อยมากนะคะ

ใช่นะคะก็ยินดีกับเพื่อนบ้านของเราแชร์ข่าวสาวสตองด้วยนะคะ
ก็ติดตามได้สี่สาวยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ อะ ใช่ค่ะ